คุณชนะคุณใบตองเดี๋ยวดิฉันจะพาไปสำรวจตลาดกันหน่อย
ว่าเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลามันราคาเท่าไหร่กันบ้าง

สำหรับหมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ก็ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงเนื้อวัวเนี่ยนะคะสองร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะ
แล้วก็ไข่ไก่เราเอาที่เบอร์ศูนย์เนอะ
ราคาอยู่ที่ประมาณสี่บาทนิดต่อฟองค่ะ
อันนี้คือราคาเนื้อสัตว์นะคะ
ไปดูราคาผักของวันนี้กันหน่อย
เขาบอกว่าแหมอย่าว่าแต่เนื้อและผักช่วงนี้ก็ดูเหมือนใกล้จะขึ้นราคาแล้วเหมือนกันค่ะ
ผักกาดขาว สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนแปดบาทค่ะ
ผักชีไทยบ้านเรานี่แหละ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงค่ะ สี่สิบ บาทเช่นเดียวกัน